ส่วนการคัดแยกปรายศนียบัตรทายผลแชมป์ฟุตบอลโลก

ซึ่งก็โอ้โหเป็นกองพะเนินเทินทึกเลย
แล้วก็คาดว่าจะมีการจับสลากนะคะรางวัลวันที่ แปด สิงหาคมค่ะ
ซึ่งที่เห็นอยู่นี้นักเรียน สองพันเจ็ดร้อย คน
จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาสันติราชในพระอุปถัมภ์
ก็เดินทางมาคัดแยกปริศนียบัตรวันแรกนะคะ

ตั้งแต่แปดโมงเช้าก็คัดแยกยาวจนถึงห้าโมงเย็น
หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ปรายศนีย์ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คน
มารับช่วงต่อไปจนถึงเที่ยงคืนนะคะ

ทั้งหมด สามสิบ ล้านฉบับ เยอะนะ
ซึ่งคุณอุกฤษดุลยเกษมนะคะ

ก็บอกถึงกระบวนการการคัดแยก
คาดว่าจะใช้เวลาไม่เกินสิบวัน
ก่อนจะเสร็จสิ้นแล้วก็ส่งมอบให้ไทยรัฐค่ะ

นะใช้นักเรียนเนี่ยวันหนึ่งมีสองกะ
กะหนึ่งก็ พันสามร้อย หรือ พันสี่ร้อย แล้วแต่ อ่า

แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คน
นะครับที่สำคัญก็คือเรามีกระบวนการคัดแยก
เราจะคัดแยกฝรั่งเศส
แล้วจะเอาเฉพาะฝรั่งเศสเก็บไว้
ฝรั่งเศสเสร็จแล้วกระบวนการต่อไปก็คือเราจะต้องนำฝรั่งเศสทั้งหมดนั้นมาประทับตราประจำวัน
เพื่อรับข้าวว่าเข้ามาตรงตามวันเวลาที่เราได้ประกาศเอาไว้
ว่าเป็นฝรั่งเศสถูกต้องไหมแล้วก็มีประทับราทุกฉบับหรือเปล่า
แล้วหลังจากนั้นก็จะเก็บผูกเอาไว้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะส่งมอบให้กับไทยรัฐต่อไป
ต้องขออภัยด้วยนะคะ คุณอุกฤษดุลยะเกษม ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ไปรษณีย์ไทย
ก็บอกข้อมูลไปเมื่อสักครู่นี้ซึ่งการจับสลากรางวัลรวมสามสิบล้านบาท
จะจับวันที่แปดสิงหาคมนี้
การคัดแยกก็จะดำเนินไปทุกวันนะคะ
พรุ่งนี้วันที่สองของการคัดแยกก็จะมีคุณกระแตและใบเตยอาสยาม
จะมาร่วมสร้างสีสันแล้วก็เป็นสักขีพยานในการคัดแยก

ก็ให้กำลังใจน้องนะครับที่ทำงานกันเหนื่อยเนี่ยเพื่อ
สร้างความสุขให้กับประชาชนได้ลุ้นกันในการเชียร์ฟุตบอล
แล้วก็ลุ้นโชคเป็นเศรษฐีคนใหม่ด้วยนะครับ